มันไม่ใช่แค่เรื่องของรถคันนี้กับบ้านของคุณป้านะ
มันขยายไปถึงเรื่องของผังเมือง
เรื่องของการอยู่ร่วมกันในชุมชน
เรื่องของตลาดต่างที่เปิดขึ้นโอ้โห
ผมว่าไม่ใช่แค่ในกรุงเทพต่างจังหวัดก็เยอะ
คุณป้าเจ้าของบ้านบอกเลยว่าทนแบบนี้สิบปีแล้วนะ
คุณผู้ชมลองนึกภาพตามว่าถ้ามีตลาดมารายล้อมอยู่รอบบ้านเรา
เป็นสิบสิบตลาดเสียงดังเรื่องของกลิ่น
คุณป้าบอกว่าบางคนมาปัสสาวะริมกำแพงบ้าน
จอดรถขวางหน้าบ้านไม่ต้องพูดถึงบ่อยมาก
เนี่ยค่ะสิ่งต่างเหล่านี้ที่เขาทนมา
แล้วก็สู้ทางเรื่องของข้อกฎหมายมายาวนานมาก
และที่แน่นอนก็คือบ้านมาก่อนตลาด
เมื่อสักครู่นี้คุณป้านะครับมาคุยกับคุณจอมขวัญในถามตรงนะครับ
แล้วก็ได้พูดคุยกับพอเขตนะครับทางโทรศัพท์
พอเขตยอมรับว่าตลาดที่ตั้งอยู่ลายล้อมบ้านป้าเนี่ยผิดกฎหมาย
ผู้อำนวยการเขตประเวทบอกว่าฝั่งตรงข้ามหนึ่งตลาด
รอบอีกสี่ตลาดทั้งห้าตลาดผิดกฎหมาย

นั่นน่ะสิเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการฟ้องร้องดำเนินคดี
แต่ก็สงสัยว่าแล้วระหว่างการฟ้องร้องดำเนินคดีเนี่ย
ตลาดก็ยังไม่ถูกกฎหมายแต่ตลาดก็ยังเปิดอยู่ตามปกติได้เหรอ
เดี๋ยวไล่เรียงกันนะฮะเดี๋ยวให้ฟังเสียงด้วยนะครับ
แต่ดูตรงนี้ก่อนเพื่อให้ท่านเข้าใจสภาพพื้นที่
นี่คือภาพมุมสูงของบ้านคุณป้ากับตลาด

ถ้าท่านผู้ชมเห็นถนนถนนเส้นนี้เมื่อสักครู่คุณป้าบอกว่า
เนี่ยหลายสิบปีมาแล้วคือหมู่บ้านเสรีวิลล่า
เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูภาพแรกก่อนนะฮะ

คือก่อนหน้านี้เนี่ยหมู่บ้านเสรีวิลล่า

ทั้งหมดดงนี้คุณเขมสอน
นี่คือที่ดินที่เขาขายเป็นแปลง

ให้ไปสร้างบ้านสร้างเรือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ

มันคือถนนคอนกรีตคือถนนในหมู่บ้าน
ใช่ค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่มาทำถนนใหม่

แล้วเหมือนกับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้มีการสร้างตลาด
หรือว่าสร้างอาคารอื่นที่ไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรร
พอเป็นถนนที่มีการตีเส้นจราจรอะไรพวกนี้
มันกลายเป็นถนนสาธารณะขึ้นมาทันที
ถ้าตรงขึ้นไปบนหน้าจอ

แล้วด้านท้ายสุดไปข้างบนเนี่ยจะมีบึงอยู่

บ้านคุณป้าคือหลังสูง
หลังคาสีเทากรมท่า

แล้วสีขาวเตี้ยอยู่มีหลังคงหลังคา

คุณป้าบอกว่าคือตอน ซื้อที่ดินตรงนี้เนี่ย ครับ
ก็ดูเอกสารต่างของเจ้าของโครงการนะ
เขาก็ยืนยันว่าเป็นการขออนุญาต
เพื่อจัดสรรที่ดินในการทำหมู่บ้านจัดสรร
ดังนั้นจะไม่สามารถสร้างโรงงานอุตสาหกรรม
มันไม่ได้เลยเพราะมันเป็นพื้นที่ของบ้านจัดสรร

คุณป้าบอกว่ามันไม่ใช่แค่ห้าตลาด

โดยรอบตรงนั้นเนี่ยมีเป็นสิบตลาด
ทั้งตลาดใหญ่ตลาดแผงลอย
ตลาดที่เป็นตลาดนัดอะไรเยอะแยะไปหมด

ก็ต้องมีการทำเรื่องขออนุญาตในการก่อสร้างอาคาร
จะต้องมีโครงเหล็กโครงอะไรที่เป็นตลาด
ก็ต้องทำเรื่องขออนุญาตในการทำตลาด

ก็มีเอกสารนะว่าตลาดเหล่านี้
เขามีเอกสารที่มีเจ้าหน้าที่หน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องเซ็นอนุญาตให้ในการก่อสร้างอาคาร
มันมีหลักฐานชัดเจนว่าคุณไปอนุญาตได้ยังไง

โอ้โหบอกมาหมดว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เจอนะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีภาพย้อนไปในอดีตนะ
นี่ยังเป็นตลาดตั้งโครงสร้างเป็นทรงเป็นโซนนะ
ก่อนหน้านี้ย้อนไปเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย

รายรอบด้วยอะไรก็ไม่รู้เต็มบ้านไปหมด
แล้วไม่ใช่บ้านคุณป้าหลังเดียวบ้านคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะทีนี้จุดเริ่มต้นก็คือเรื่องของรถมาจอดขวาง

ท่านก็ดูคลิปอะไรไปเยอะแยะไปหมดแล้วนะฮะ
ที่มีรถกระบะคันหนึ่งไปจอดขวางหน้าประตูบ้าน
เพราะตอนนี้ปัญหาหนักที่สุดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ

คุณป้าพยายามต่อสู้คดีมาตลอดนะฮะ
พอมีคดีเรื่องไหนอะไรยังไงก็ทำแผ่นป้ายมาติดที่หน้าปากประตู

เอาเรื่องคดีรถให้จบก่อนจะได้แยกเป็นส่วน
ค่ะคุณป้าบอกว่าช่วงวันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ก็มีอยู่บ้านกันสี่คน
มีคุณป้าสองคนที่ออกมาที่เห็นในคลิป
ถือขวานถือเสียมที่มาทุบรถ
อีกคนนึงนั่งอยู่ในรถที่เป็นรถของบ้านคุณป้า

ส่วนอีกคนยังอยู่ในบ้านคืออยู่กันสี่คนทั้งหมด
สรุปแล้วเอาเรื่องคดีทุบรถกันก่อนนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงคราม
ภูมิกับการสอนอประเวทเจ้าของพื้นที่
บอกว่าคดีนี้ผู้เสียหายที่ไปจอดรถขวางทางเข้าบ้าน
แล้วก็ถูกทุบรถเสียหายไปแจ้งความเอาไว้แล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยศรีนคริน๕๔
แขวงหนองบอนเขตประเวทกรุงเทพ

ตามพรบจราจรทางบกพศสองห้าสองสองนะครับ
พบว่านางสาวรัชนิกรเลิศวาสนาอายุสามสิบเจ็ดปีคนขับรถ
ไม่ได้ทำผิดเรื่องห้ามจอดรถในช่วงเวลาห้ามจอด
เพราะเขาห้ามจอดช่วงหกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้า

แต่ช่วงเกิดเหตุเนี่ยสิบเอ็ดนาฬิกา
แต่ผิดมาตราห้าสิบเจ็ดของพรบจราจรทางบกนะครับ
ก็คือเรื่องของการห้ามมีให้ผู้ขับขี่จอดรถ
ตรงปากทางเข้าออกของอาคารหรือทางเดินรถ
ในระยะห้าเมตรจากปากทางเดินรถ

ก็เปรียบเทียบปรับไปเป็นเงินห้าร้อยบาท
แต่ว่านางสาวรัชนิกรนะครับได้ยืนยันบุคคลตามปรากฏในคลิป
แล้วก็แจ้งความเอาไว้กับคุณป้าทั้งสองคนที่ไปทุบรถนะครับ
ก็คือนางสาวรัตนชัดแสงหยกตรการอายุหกสิบเอ็ดปี
กับนางสาวรานีแสงหยกรการอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
ได้ส่งหมายเรียกไปแล้วให้มารับทราบข้อกล่าวหา
วันจันทร์ที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้เวลาบ่ายโมง
ในข้อหาร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
และข้อหาพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตหรือโดยไม่มีเหตุอันควร
ค่ะแต่เราก็มีเสียงเจ้าของรถที่ถูกทุบนะคะ
นางสาวรัชนิกรเลิศวาสนาเขาก็ยังคงยืนยันว่าเข้าใจผิด
คิดว่าเป็นบ้านร้างคิดว่าเป็นบ้านถูกบังคับคดี
เพราะป้ายใหญ่เลยติดอยู่หน้าบ้านไม่ได้อ่านรีบซื้อของ
สิบนาทีเท่านั้นเองพอกลับมารถโดนทุบแล้ว

หน้าบ้านเขาคือมันจะมีป้ายอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็
แล้วก็จะมีแบบสลิงสองเส้นกั้นอยู่พร้อมกับล็อกกุญแจอย่างแน่นหนา
แล้วหนูก็เห็นแบบว่าเหมือนกับว่าเป็นคำพิพากษา

คือไม่ได้สนใจก็เลยคิดว่ามันมันน่าจะจอดได้
แล้วเราก็กะว่าเราจอดแป๊บเดียว แล้วก็เดินออกไปไปซื้อของ

ใส่เกียร์เพราะมันเป็นความเคยชินของหนู
ปกติก็ใส่เกียร์จอดนี้ตลอดใช่ไหม
ก็ถ้าเกิดก็คือจอดรถทั่วไปหนูก็จะใส่เกียร์
เพราะว่ามันก็ไม่สามารถที่ว่ารถอื่น

เข้าใจมาตลอดว่าบ้านหลังนี้
เขาคือบ้านที่ว่าแบบเหมือนกับโดนบังคับคดีหรือเปล่า
บ้านที่โดนยึดไปแล้วหรือเปล่ารอรอทรัพย์สินขายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อ่า ครับ ใช่เนี่ยค่ะก็เป็นคำ ชี้แจงตั้งแต่เมื่อวานของเจ้าของรถกระบะที่ถูกทุบนะคะแต่ทีนี้วันนี้เนี่ยคุณป้าเจ้าของบ้านและ
เป็นคนที่ไปทุบรถของเขาเนี่ยก็ออกมาชี้แจงตั้งโต๊ะแถลงข่าว คุณป้าบอกว่าจริงๆแล้วคุณป้าเนี่ยขับรถออกมาจากบ้าน แล้วก็มีรถขวางอยู่ก็พยายามจะบีบแตร บีบแตรอยู่นานมาก ครับ อืม ครับ
เจ้าของรถไม่ยอมมาสักทีคุณป้าก็พยายามจะไปเข็นเข็นเข็นดูรถมันก็เข้าเกียร์อยู่ จนสุดท้ายโมโหทนไม่ไหว
ก็ยอมรับว่าไปเอาขวานไปเอาเสียมมาทุบรถ

ที่ยิ่งโมโหก็เพราะว่าพอเจ้าของรถที่จอดขวางเนี่ย

แทนที่จะรีบขึ้นรถแล้วก็ออกไป

เขาขอโทษก่อนขอโทษแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย
เปิดรถเอาของเก็บเข้ารถ

คือใช้เวลาอยู่นานมากกว่าจะเอารถที่ขวางเนี่ย

ลงไปซื้อของ๑๐นาทีแป๊บเดียว
แต่ป้าบอกว่าบีบแตรอยู่ครึ่งชั่วโมง
แล้วกว่าจะเก็บของกว่าจะอะไรเป็นชั่วโมง

แต่ว่าหนูยังซื้อของไม่เสร็จ

แล้วต้องรอให้คุณซื้อของให้เสร็จ

ฟังเสียงคุณป้าเขาชี้แจงดูหน่อยนะคะ

เป็นความชอบทำที่จะต้องทำอย่างนั้น

เพราะอยู่ดีเรามาถูกปิดกั้น

เกือบครึ่งชั่วโมงคุณป้าถ่ายรูปแล้ว
บอกแล้วว่ารถของใคร
เขย่ารถแล้วมีคนมาช่วยเขย่ารถ
ช่วยดันรถรถไม่ไป
มีภาพถ่ายมีทุกอย่างให้ดู
ก่อนที่จะทำเนี่ยมันสุดวิสัยนะคะ

อย่าให้ใครมาทำความเดือดร้อน
แล้วมันก็เดือดร้อนจริงทุกวัน
คนที่จอดรถน่ะต้องมีจิตสำนึกนะคะ
ค่ะข้างหลังนี้บอกเลยห้ามขนถ่ายสินค้า

แล้วก็ยังมีเขียนด้วยว่า
ผู้ใดเนี่ยอ่า
ผู้ใดทำลายกระถางต้นไม้

ขอสาบแช่งให้มีอันเป็นไป

จะไปบอกว่าสาธารณะมันไม่ได้
เพราะมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ว่าพื้นที่นี้เขาขอจัดสรรนะ
เป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่ดิน
เพื่ออยู่อาศัยสาธารณูปโภคเนี่ย
ให้กับผู้ใช้ผู้ถนนผู้อยู่บ้าน

ไม่ใช่ที่ทำหาบเล่แผงลอย

แล้วเนี่ยคุณป้าจะถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการไปทำลายรถเขาเนี่ย
คุณป้าว่าไงคุณป้าบุญศรีบอกว่าก็ให้ไปร้องเรียนกับทาง